หญิงอายุสามสิบสองปีค่ะมีอาการคลุ้มคลั่งนะคะบอกคุณแม่ว่าวิ่งหนีผู้ชายสี่คนที่จะมาทำร้าย
จากนั้นขึ้นไปบนชั้นหกของคอนโดแห่งหนึ่งและพลัดตกลงมาเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบว่าจุดนี้เป็นคอนโดสูงแปดชั้น
ด้านหลังอาคารพบศพผู้หญิงอายุสามสิบสองปีนะคะมีบาดแผลที่ใบหน้ากระดูกข้อมือด้านซ้ายแตก
เจ้าหน้าที่ส่งศพชันสูตรสอบสวนทราบว่าผู้ตายทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
คบหากับชายชาวต่างชาติแล้วก็พักอยู่คอนโดมิเนียมแถวพระรามเก้า
แต่ว่าจุดที่พักไม่ใช่อาคารที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้ตายส่งเสียเงินให้กับแม่วัยชรามาโดยตลอด
มาเมื่อแฟนหนุ่มย้ายกลับประเทศไปเจ้าตัวก็ไม่ได้ส่งเสียเงินให้แม่
แล้วการติดต่อเนี่ยก็ขาดหายไปด้วยจนกระทั่งยี่สิบกันยายนนี่แหละช่วงกลางวัน
โทรไปหาแม่ค่ะบอกว่าให้มาหาหน่อยถ้าไม่มาตอนนี้นะไปรับศพแทนเลย
ได้ยินแบบนั้นตกใจค่ะรีบนั่งแท็กซี่มาจากสมุทรสาคร
มาหาลูกที่คอนโดนะคะมากับลูกชายของผู้ตายนั่นแหละ
หลังจากนั้นค่ะ พอมาถึงพอแม่มาถึงคอนโดลูกสาวเนี่ยนะคะ
แม่กลับมีอาการวิงเวียนศีรษะผู้ตายก็เลยเห็นแบบนั้น
พาแม่นั่งรถแท็กซี่ไปที่โรงพยาบาล หลังจากหาหมอเสร็จเรียบร้อย
ผู้ตายเรียกรถแท็กซี่เพื่อที่จะพาแม่และลูกชายของตัวเองเนี่ยกลับห้อง
ช่วงเวลานั้นแหละค่ะจู่นะคะผู้ตายแสดงอาการตกใจกลัวอะไรบางอย่าง
แล้วก็บอกแม่ว่ามีผู้ชายสี่คนจะมารุมทำร้ายร่างกาย
แล้วก็วิ่งหนีหายไปที่ด้านหลังของโรงพยาบาลเลย
และหลังโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ป่าหลังจากนั้นหายไป
แม่และลูกชายพยายามวิ่งตามไปแต่ว่าไม่ทันนะคะ
จากข้อมูลการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ช่วงกลางดึกวันนั้นที่เกิดเหตุมันฝนตกหนัก
ผู้ตายน่าจะวิ่งทะลุป่ามาโผล่ที่คอนโดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ปีนขึ้นมาบนห้องพักชั้นหกทางหน้าต่างด้านหลัง
ปีนขึ้นไปแบบนี้นะจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นหก
เมื่อเจ้าของห้องเห็นตกใจแบบนี้นะคะ
แล้วก็ให้บอกบอกว่าให้ออกไปออกไปทางประตู
แต่ผู้ตายไม่ยอมออกนะคะ
หลังจากนั้นปีนไปที่หน้าต่างตามเดิมกระทั่งพลัดตกลงมาเสียชีวิตค่ะ

จากการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกจากทางไทยรัฐนะคะ
ขณะที่ศพของผู้เสียชีวิตถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแหลม
สุวรรณรามสมุทรสาคร ผู้เป็นแม่เปิดเผยสั้นๆนะคะ
บอกวันที่ไปหาลูกสาวเนี่ยลูกสาวได้ยกเท้าไปเทินไว้ที่บนหัว
คาดว่าคือไม่คิดว่านั่นจะเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่ลูกทำไว้
จากนั้นทางครอบครัวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะและให้ข้อมูลใดเพิ่มเติม
เนื่องจากยังคงทำใจไม่ได้จากการจากไปของลูกสาวประกอบกับผู้เป็นพ่อและแม่
ยังมีอาการไม่สบายอยู่เกรงว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะเบื้องต้นตำรวจสนมักกษันระบุว่า
หลังเกิดเหตุครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะส่วนสาเหตุที่ผู้ตายขึ้นไปอยู่ชั้นหกของตึกแล้วตกลงมาได้อย่างไรนั้น
ข้อมูลตรงนี้ยังไม่แน่ชัดตำรวจบอกว่าจะสืบสวนต่อไปค่ะ